เมื่อวานเรานำเสนอ เรื่องที่กาดร้านอาหารอุ้ยสิบกว่าคนมารุมผู้ชายสามคนที่เป็นนัก เที่ยว ครับ ครับ
ทีนี้พอหลังจากจบข่าวเที่ยงไปก็รู้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าสามคนที่โดนเนี่ยเป็นตำรวจสองเป็นรปภหนึ่ง
ส่วนกาดอีกสิบกว่าคนเนี่ยสรุปเป็นทหาร
มีที่ รับราชการอยู่แต่ว่าอาศัยเวลานอกเวลาทำงานเนี่ย มารับหน้าที่มารับเงินในส่วนของการเป็นกาดของผับของร้านอาหารรับจ๊อบเขา
เมื่อวานนี้ยังคุยกับคุณสืบสกุลอยู่เลยว่าต้องตรวจสอบนะว่ากาดนี้เป็นคนในเครื่องแบบหรือเปล่าหรือยังไง
นะครับเนี่ยฮะแล้วเราก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเนี่ยคนที่ถูกกระทืบถูกลากตัวไปเนี่ยโอ้โหเป็นตำรวจสองนายนะ
อีกคนก็เป็นรอปภเขาก็แค่มาเที่ยวเอง
เออนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารปอกุ้งเผาสาขาหลักสี่สะพานใหม่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
แล้วอย่างที่บอกว่าสามคนที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะ

เป็นนายหนึ่งอยู่สังกัดกองกำกับการศูนย์รวมข่าวหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ผ่านฟ้า
ส่วนอีกนายนึงเนี่ยเป็นตำรวจทางหลวงชนบุรีและอีกคนนึงก็คือรอปภ.
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งสามคนคนเจ็บเนี่ยนะได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจที่สนบางเขนแล้ว
ตำรวจเอกเอกวัตรแก้วปีลาตำรวจทางหลวงชนบุรี
คนที่เราเห็นในคลิปว่าโดนทำร้ายแล้วลากไปไว้ข้างทางเนี่ยนะคะ
สภาพเนี่ยคือมีแผลที่หัวแล้วตอนที่มาหาตำรวจที่สอนอบางเขนเนี่ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะคือเดินเข้ามานักข่าวของเราก็รายงานว่า
ตำรวจนายนี้เอามือจับที่บริเวณชายโครงตลอดเวลาเลย
แล้วนักข่าวก็พยายามถามไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับผู้สื่อข่าว
เห็นไหมคะจังหวะที่แบบไปรุมล้อมแบบนี้นักข่าวก็ไปพยายามถามแหละ
น่าจะจากอาการบาดเจ็บแล้วนะฮะ เดินไม่ค่อยไหวนะฮะ ใช่ ค่ะเออ

ส่วนกลุ่มกาดเก้าคนจากสิบสามคนที่รุมทำร้าย
ก็เข้ามอบตัวแล้วทยอยเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะคะ
มีหัวหน้ากาดของร้านไปให้ปากคำด้วย
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าที่เป็นตำรวจเนี่ยมีอาการเมา

แต่ว่าตำรวจใช้ศอกกระแทกหน้าลูกน้อง
ทำให้กาดคนอื่นเข้ามารุม
แล้วก็อยากจะขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดภาพรุนแรงนี้ออกไป
คือตัวหัวหน้าอากาศเองนะก็ให้ข้อมูลนะครับ
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าในตอนเกิดเหตุ
ทางด้านของคู่กรณีหรือคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะ

มีปัญหากับตำรวจโต๊ะด้านใน
แสดงว่าข้างในร้านเนี่ยมีตำรวจเที่ยวหลายคนหลายนายนะฮะ
แล้วลูกน้องของผมก็เข้าไปห้าม

ลูกน้องผมก็เลยดึงตัวออกมาเพื่อเจรจากันข้างนอก
เพราะทีมของผมไม่ใช่ทีมทำร้ายแต่เป็นทีมเจรจา
พยายามจะพูดจะเจรจาแต่ทางคู่กรณีไม่ฟัง
ฟันศอกใส่ลูกน้องของผมจนได้รับบาดเจ็บ
และยังด่าทอทางกลุ่มของพวกผม
ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมและหยาบคายมาก
ไม่ให้เกียรติพวกผมไม่ให้เกียรติสถานที่เลย
ทำให้ลูกน้องและผมก็ทนไม่ไหว
ก็เลยเกิดเหตุบานปลายตามคลิป

เพราะว่าพวกผมก็ระงับอารมณ์ไม่อยู่
แล้วก็ผู้สื่อข่าวถามถามหัวหน้ากาดของร้านบอกว่า
แล้วรู้ไหมไอ้คนที่คุณไปรุมทำร้ายเขาเนี่ย

หัวหน้ากาตอบว่ารู้ครับ
เพราะว่าก่อนที่จะเข้าไปในร้านเนี่ย
เขาได้ฝากสนับมือกับมีดไว้ด้านนอก
พวกผมก็เลยรู้ไงว่าเป็นตำรวจ

ว่าท้ายที่สุดปมของการทะเลาะกันตั้งแต่แรกคืออะไร

ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเข้าไปด้านในแล้วไปจีบผู้หญิง
ฝ่ายผู้หญิงไม่เล่นด้วยผู้หญิงมาฟ้องกาด

แล้วก็ไปเริ่มก่อนไปสาดน้ำลูกค้าโต๊ะข้างก่อน
จนเกิดปากเสียงกันแล้วทางกาดก็เลยเชิญตัวออกมา
ก็ต้องตรวจสอบมันต่อไปต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไง
แต่ท้ายที่สุดคุณไปทำร้ายเขาไง

เพราะว่าจริงเมื่อวานนี้นักข่าวพยายามถาม

มีเรื่องเกี่ยวกับนารีอะไรแบบนี้ไหม

ไม่ได้ตอบข้อมูลนี้กับผู้สื่อข่าว

เมื่อวานนี้ก็แจ้งข้อหากับกลุ่มกาดที่ก่อเหตุนะคะ
ก็คือฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายแล้วก็จิตใจ
ทีนี้ดูที่ร้านอาหารหน่อยคุณผู้ชม
ที่ร้านอาหารเมื่อคืนนี้เปิดให้บริการ
ลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการที่ร้านตามปกตินะคะ
ผู้จัดการร้านเนี่ยบอกว่ากาดชุดนี้
ทำงานที่ร้านมาประมาณหกปีแล้วนะ

ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้มาก่อนเลย
ซึ่งทางด้านผู้จัดการร้านบอกว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นยอมรับว่ามันเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการเจรจา
เพื่อที่จะเยียวยากับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วเวลามันเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้
บทลงโทษจะยังไงต่อกับกาดชุดนี้

ว่ากาดชุดนี้จะให้พักงานไปก่อน
แล้วเดี๋ยวจะหาชุดใหม่ให้มาทำหน้าที่แทน
แล้วผู้จัดการก็รับปากด้วยว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
แต่ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องไปดูทางฝากฝั่งกองบัญชาการตำรวจนครบาล
มีการชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าคนที่ถูกรุมทำร้ายสองนายเนี่ยเป็นตำรวจ
ทีนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ก็เข้าไปเที่ยวเองไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด
ถูกต้องแต่ทีนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานในคดี

ตรงนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับล่าสุดมีการเปิดเผยนะฮะว่ากลุ่มกาดของร้านอาหารดังกล่าว
แล้วก็รวมถึงคนที่ไปรุมทำร้ายตำรวจสองนายกับรอปภนี้ด้วยนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่ทหารสี่นายคุณยศจ่าเอกอายุยี่สิบเก้าปี
ยศจ่าสิบเอกอายุสามสิบเจ็ดปียศสิบโทอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็ยศสิบเอกอายุยี่สิบแปดปี
ส่วนกาที่เหลือเป็นพลเรือนอายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบแปด ปี
ทีนี้ครับพอออกมาเป็นแบบนี้
ว่าเป็นทหารแต่ไปรับจ๊อปไปเป็นกาดตามร้านอาหาร

โศกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าทางด้านพลเอกชายชาญช้างมงคล
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ก็ได้สั่งการให้ทางหน่วยงานสังกัดกระทรวงกลาโหม
ไปตรวจสอบเลยไปตรวจสอบกำลังพล
ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใช้ความรุนแรง
แล้วมันเกิดขึ้นนอกเวลาราชการ
ทีนี้ต้นสังกัดเองเนี่ยก็จะให้ความร่วมมือกับตำรวจนะคะ
จะส่งตัวกำลังพลเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
แล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
จะต้องพิจารณาทางวินัยกับกำลังพลที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วย

ขอให้ทุกหน่วยทหารจะต้องกวดขัน
จะต้องกำกับดูแลทางวินัยของกำลังพลอย่างต่อเนื่อง
วบคู่ไปกับการสนับสนุนแล้วก็เสริมสร้างคุณภาพชีวิตของกำลังพล
วบคู่กันไปทั้งในและนอกเวลาราชการด้วย

แล้วก็หลายคนอาจจะไปเที่ยวผับไปเที่ยวบาร์ร้านอาหาร
ก็จะเห็นบรรดากราดหัวเกลียน
ใช่แต่ทีนี้ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะกาดหัวเกลียนนี้

เขาเป็นกำลังพลเขาเป็นทหารเขามีอาชีพอะไร

ถ้าเราเคยไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของอดีตตำรวจฝีปากกล้า
อย่างพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิสบุตรเนี่ย

เรื่องของการเอื้อพวกเอื้อพ้องส่งลูกน้องมาคุมให้ที

คุณเข้าใจไหม คือทางผับบาร์สถานบันเทิงเนี่ยเขา ก็จะขอความช่วยเหลือ เข้าใจ เออ
จากผู้มีสีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ผู้ใหญ่เองก็คุมบนก็รับอะไรก็ว่ากันไปนะ
อันนี้ก็คุมล่าง อันนี้ก็คุมล่างแล้วมันก็จะสะดวกไง
มีทั้งคนคุมบนและคนคุมล่างรายได้ไม่หายไปไหน
อันนี้เป็นคำเปิดเผยของอดีตตำรวจฝีปากกล้านะฮะ
ถ้าถามในส่วนของเจ้าของผับเจ้าของผับเขาบอกแบบนี้
ผับบาร์ก็อยากจะจ้างนะจ้าง ทหารอะไรอย่างนี้นะ
ให้มาทำงานเป็นกาดของร้านเพราะหน้าเกรงขาม
แล้วก็อีกอย่างก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสเขาในการเพิ่มรายได้เพิ่มเงิน
ค่าอากาศก็คิดตกคืนละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
คิดเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงละ๑๐๐บาท
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ถือว่าไปทำผิดอะไรนะ
เพราะว่าคนที่มารับจ๊อปก็ไม่ได้ทำงานอยู่
คืออยู่นอกเวลา ราชการ นอกเวลาราชการ
แล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่รับจ๊อปเสริมตรงนี้เข้าใจ
แต่เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชม
เฉพาะเป็นการใช้ความรุนแรงเนี่ยอันนี้มันต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วก็สังคมก็จะประนามเลยว่าเป็นการเอื้อประโยชน์กันของคนมีสีอีกนะครับ
ส่วนนักวิชาการด้านอาชญาวิทยาเขาบอกแบบนี้
บอกบ้านเราไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยสถานบันเทิง
กาดที่ทำงานกับสถานบันเทิง
ไม่เหมือนเมืองนอกเมืองนาเขามีกฎหมายนะครับ

มีการเปิดให้ขึ้นทะเบียนกาดต้องผ่านการอบรม
แสดงตัวตนชัดเจนเป็นมืออาชีพ
ไม่มีกฎหมายของบ้านเราส่งผลต่อการทับซ้อน
ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ทางราชการ
เขาบอกแบบนี้โดยเฉพาะในการประกอบธุรกิจสีเทา
เป็นยังไงข้อมูลคุณเมื่อวานเรายังถามกันอยู่เลยว่า
จะใช่คนในเครื่องแบบหรือเปล่านะกาดพวกนี้
แล้วก็เป็นจริงนะฮะเป็นทหารชั้นประทวนเป็นจริงนะฮะ